เอาล่ะกลับมาในช่วงนี้ไม่ได้มีแค่สามคนนะ มีสี่คนแล้วสวัสดีครับอาจารย์ปอครับ ค่ะ
วันนี้เรามีนัดการพูดเรื่องราวของเลขหนึ่งที่ติดค้างกันไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมา
แล้วค่ะในสัปดาห์ที่แล้วก็จะเป็นเรื่องเลขหนึ่งใช้คู่กับอะไรแล้วลุง ค่ะ
สัปดาห์นี้ก็ต้องเตรียมหน้าเสียใจนิดนึงว่า ใช้กับอะไรแล้วร่วง ทำไมอะอ๋อ
ก็เป็นการเตือนกันเอาไว้ ถ้าเกิดใครมีอยู่นี่คือไม่ดี
คือไม่ดีนะคะ เราก็เริ่มจากชาร์ตกันแบบสั้นๆก่อนนะคะ
ชาร์จของเบอร์โทรศัพท์ทั่วไปในประเทศไทยมีทั้งหมด สิบ หลักนะคะ ครับ
หลักนี้ สาม หลักแรกเราจะไม่ให้ความสนใจกับมันนะคะ
ที่เหลือเจ็ดตัวหลังก็ถูกดึงให้เป็นหกคู่เลข ค่ะ
เมื่อเป็น หก คู่เลขแล้ว หก คู่เลขนี้จะต้องนำเรื่องของความเป็นมงคลทั้ง หก คู่มาใส่ ค่ะ
มงคลเฉยๆไม่ได้ต้องเป็นมงคลที่เหมาะสมกับตัวคุณด้วย อันนี้สิ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแตกต่างกันออกไปตามอาชีพด้วย
วิธีเลือกก็ง่ายๆค่ะ อย่างชาร์จชาร์จใหญ่เนี่ยก็จะ มีเรื่องของเลขที่ปลอดภัยใช้งานได้เลย จะเป็นกลุ่มสีเขียว นะคะ ค่ะ ค่ะครับ
แล้วก็จะเป็นเรื่องของเลขต้องระวังในการใช้ก็คือกลุ่มเลขสีแดงนะคะ
แล้วก็เลขที่ต้องศึกษาก่อนการใช้งานกลุ่มเลขสีเหลืองค่ะ
คุณผู้ชมถ่ายภาพเก็บไว้ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสสักวันหนึ่งเราจะมาอธิบายกันอีกครั้งในเรื่องชาร์ตนี้นะคะ
อาจารย์เราพูดถึงเรื่องเลขหนึ่งทำไมถึงเลขหนึ่งมันถึงเป็นเลขแบบยิ่งใหญ่ยังไงคะ

ค่ะหนึ่งเนี่ยก็คือดวงอาทิตย์ผู้ที่มีความโดดเด่นสง่า
แล้วก็หนึ่งเดียวอยู่แล้วอยู่ตรงไหนก็ส่องสว่างใช่ไหมคะค่ะ
แต่คราวนี้หนึ่งเนี่ยฟังดูเหมือนจะดีทุกเรื่อง
แต่ถ้ามาจับคู่กับบางคู่เนี่ยก็จะบอกได้เลยว่า
จะทำให้ชีวิตอาจจะร่วงลงไปเลย
เพราะความมั่นใจมาแล้วด้วยเลขหนึ่ง
แต่พอหนึ่งไปจับคู่กับศูนย์
คือจับคู่กับลาหูปุ๊บ
ไม่ใช่นะคะหนึ่งไปจับคู่กับมริตยูคือศูนย์

ใช่ก็จะกลายเป็นว่าความโดดเด่นของหนึ่งหายไปเลย
แล้วจะกลายเป็นเรื่องของคนที่ทำอะไรก็ทำคนเดียว
ต้องคิดคนเดียว แล้วก็จะปลีกวิเวกด้วยนะคะ ค่ะ

เขาจะเป็นคนที่ปวดศีรษะปวดไมเกรน

คิดเยอะด้วยสายตามีปัญหา
แล้วเขาก็จะเป็นคนที่ต้องระวังในเรื่องของการเป็นซีสหรือเนื้องอก
คอยตรวจเช็คบ่อยนะคะ ถ้าใครมี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ในเบอร์โทรศัพท์นะคะ ค่ะ
แล้วก็จะไปลดพลังด้านดีของเบอร์โทรศัพท์

เลขดีหมดเลยพลังดีหมดเลยแต่มีศูนย์แทรกเข้าไปปุ๊บ
เป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ใช่
ก็จะไปลดพลังความดีของเบอร์โทรศัพท์นะคะ

บางท่านบอกว่าหนึ่งก็ดีนี่ดวงอาทิตย์

ก็กลายเป็นความมั่นใจที่มันเกินขอบเขต

แล้วก็คนคนนี้จะถามว่าเด่นไหมเด่นมาก

เพราะว่ามันมั่นใจที่สุด
นี่แหละค่ะก็เลยทำให้เป็นผลให้เขาอะ
ขาดเพื่อนแท้ขาดคนเห็นใจ ค่ะอืม ครับ
แล้วก็คนคนนี้จะค่อนข้างจะดื้อรั้น

คือพระอาทิตย์สองดวงอยู่ด้วยกันไม่ได้

คือเนื่องจากว่าอารมณ์สองคั่วระหว่างเลข๑

เลขสองก็คือดาวจันทร์ความอ่อนหวาน
ชนกันปุ๊บกลายเป็นว่า

อยู่ พออยู่ดีๆนางนางร้ายโผล่ขึ้นมา
ตบเลยตบเลย เนี่ยผมถึงบอกว่าคนนี้
คือจะเป็นคนที่อารมณ์เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงมาก

แล้วก็จะทำให้คนที่อยู่ข้างเนี่ย
อย่างสมมุติน้องใบตองอยู่ข้างอาจารย์
แล้วอาจารย์เดี๋ยวก็ปี๊ดเดี๋ยวก็หัวเราะอย่างนี้

กลัวไม่อยากอยู่ใกล้แล้วอันนี้ไม่ค่อยปกติอะไรอย่างนี้ มันสม

ก็มาถึงเลขหนึ่งสามสามหนึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเลขที่ร้ายแรงมาก
จะบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของของเลขไม่ดีในเรื่อง เลขศาสตร์เลยก็ได้ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าบางประเทศก็ยังไม่มีชั้น สิบ
เนาะลิฟต์ชั้น สิบสาม เนี่ยไม่เห็นแน่
เหตุเพราะว่าค่ะหนึ่งก็เป็นความมั่นใจในตัวเองเนาะ
ก็เป็นเรื่องของพลังที่มาสุด
ทำให้คนคนนี้ดื้อไม่ฟังใคร
แล้วก็ใช้ใช้ความรู้สึกตัวเองตัดสินทุกอย่างไปแล้ว ครับ
ทำให้เกิดอารมณ์กดดันเครียดโมโหง่าย อุบัติเหตุมาบ่อย ค่ะ
การผ่าตัดก็จะเกิดขึ้นได้
แล้วชีวิตของคนคนนี้เวลาขึ้นขึ้นสุดเวลาลงลงสุด
น่ากลัวนะครับ

แต่ไม่ดีตรงที่ว่าเขาเครียดทุกอย่างอยู่ในความรับผิดชอบเขา
แล้วเขามั่นใจเหลือเกินว่าเขา รับผิดชอบแล้วเขาต้องทำให้สำเร็จ ค่ะ

เมื่อทำไม่ได้ สมมติทำไม่ได้
ผิดหวังขึ้นมาเนี่ยจะกลายเป็นคนซึมเศร้าไปเลย

ค่ะอาจารย์ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ค่ะ

มันมาจากการที่เขาเป็นคนที่

แปดเป็นเรื่องของอำนาจบารมี
ซึ่งหนึ่งกับแปดรวมกันปุ๊บ
กลายเป็นอำนาจบารมีที่มีความมั่นใจเหลือเกินนะ

ทำให้สั่งใครก็ต้องการให้คนคนนั้นทำให้ได้
บางทีใช้อารมณ์สั่งด้วย

คือนาน ๆ ไปอะไม่ไหวแล้วอะ ครับ

ค่ะ ลับหลังก็นินทานะคะ

ทั้งเรื่องความรักและเรื่องชีวิต

ในเจ็ดตัวท้ายใดทั้งสิ้นเลย

เอาล่ะเราได้คำตอบแล้วนะว่า
เบอร์อะไรที่ไม่ควรจะ
อยู่ด้วยกันหนึ่งไม่ควรจะอยู่คู่กับอะไรบ้างก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสาม
ใช่แล้วอาจารย์มีวิธีแบบแก้เคล็ดเล็กน้อยไหมคะ

แต่ถ้าเป็นเลขที่บ้านเนี่ยพอจะเปลี่ยนได้

ขอบคุณมาก รายละเอียด ขอบคุณนะครับ

ตามกันต่อได้ทางโซเชียลของอาจารย์ค่ะ